เมนูนี้หลายคนน่าจะชอบ
คอหมูย่าง คอหมูย่าง

เขาย่างด้วยหม้อก๋วยเตี๋ยว

ย่างคอหมูย่างด้วยหม้อก๋วยเตี๋ยว

มีความนุ่มในฉ่ำนี่เวลาหั่น

คุณลุงประภัยศรีสารคาม

ในการทำอบคอหมูย่าง

เสร็จป๊าบแกก็มาประยุกต์

มีหม้ออยู่แล้วแต่ว่าไม่มีเตาถูกไหม

กระแสตอบรับจากลูกค้าดีมาก
รายได้เฉลี่ยวันละสัก พันห้าร้อยถึงสองพัน บาท

วิธีการทำย่างคอหมูย่าง

ก็คือจะใช้เตาย่างที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
หม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างที่บอกไป

แล้วก็นำเตาถ่านวางไว้

แล้วก็นำตะแกรงมาวางไว้ด้านบนอย่างที่เห็น

คุณสมบัติของเจ้าเตาอบแบบนี้นะ
นอกจากจะประหยัดทานแล้วก็ไม่มีควันแล้ว

มาปิดเอาไว้เพื่อเวลาย่าง

ความร้อนมันจะได้ระอุอยู่ในนั้น

ก็ใช้เวลาย่างสักประมาณยี่สิบนาที
เนื้อจะสุกเหลืองทองสวยน่ารับประทาน

ขีดละ สามสิบ บาท สอง ขีดเอาไปเลย ห้าสิบ

ไปพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ด
นิดรับรองว่าถูกปาก
คือคอหมูย่างต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่ว

ประมาณสักบ่ายสามจนถึงสัก

บริเวณที่ขายบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ
อยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
บ้านค้อตำบลตลาดอำเภอเมือง
จังหวัดมหาสารคาม

มหาสารคามไปทานคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะคะ